ดิฉันขอเสิร์ฟยำจานใหญ่จากเวทีนางงามค่ะ
ออนไลน์เวทีทั่วประเทศไทยเลยดีกว่านะฮะ
เริ่มแรกกันที่เวทีแห่งประวัติศาสตร์ค่ะ

จะกลับมาจัดในรอบยี่สิบปี
เดี๋ยวกันยายนนี้รู้ผลกันแน่นอน

ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีของเรานะจ๊ะ

ไปต่ออีกหนึ่งเวทีเวทีนี้ก็แซ่บไม่แพ้กัน

องพันสิบเก้า เปิดรอบออดิชั่นกันไปเมื่อวานนี้ก็ฮือฮามาก

ชุดแดงนี่คือน้องฟ้าสายปวีสุดา
แรกคือคนแรกคือน้องมีเรียม
แต่ที่เรียกน้ำตาแฟนนางงามได้ทั่วประเทศ

สาวลูกครึ่งไทยพม่าค่ะ

ใช่ค่ะคือพี่ในกองประกวดเนี่ยทนเห็นไม่ไหวขอแก้ทรงผมให้นางก่อน
บอกเลยว่าสปอนเซอร์ไม่มีมีแต่ตัวแล้วก็หัวใจ
นั่งรถตู้มาจากแม่สอดนะคะลงมาจนถึงกรุงเทพก็มาขอโอกาสนะคะ
แล้วก็แสดงความสามารถให้กรรมการดูจนได้ผ่านเข้ารอบนะคะ
เออ คือคนดูคลิปนี้เยอะมากอะคือเชอรี่ส่งให้ร้องไห้เลยอะ
คือดูแล้วก็ร้องไห้กันไปนะข้ามไปดูเวทีสาวสองน้องสาวพี่แจ๊คกันบ้างดีกว่า
เชอรี่เอาจริงคือสวยมากจนแบบงง
สวยจนแบบพี่แจ๊คไม่ควรจะเข้าไปในงานนี้ควรออกมา

คนนี้เขาบอกว่าหน้าสวยมากนะคะน้องแบงค์น้องการ
คนนี้น้องการว่าเคาะมาบล็อกเดียวกับใบเฟิร์นพิมชนกเลย
เพราะว่าประกาศ ผล รอบ สุดท้าย ยี่สิบกรกฎาคมนี้ค่ะดูดิคุณผู้ ชมค่ะ

ก็ดีใจกันกับทุกรางวัลเลย
งานเดียวกันไปเจอใครมาไปเจอกรรมการ
จ๊ะก็เลยถามถึงเรื่องตัวเองหน่อยดีกว่า
วันเกิดที่ผ่านมาได้ข่าวว่าหวานใจ

แรงจังสะดุ้งเลย
รู้สึกว่ามันทำให้เราได้ได้คิดอะไรกับตัวเองเยอะมาก คนเยอะนิดนึงแต่นางก็ happy นะคะ
ก็ยินดีด้วยแล้ววันนี้เดี๋ยวจะสัมภาษณ์มีมี่นะ

ลูกครึ่งเมียนมานะคะ